เขาบอกขอเล่นน้ำต่ออีกหน่อยอากาศมันร้อน

คนที่บ้านก็บอกว่าเอาขึ้นมาเร็วกินข้าวกินปลาได้แล้ว

จมน้ำน่าจะวูบแล้วหมดสติ

แม่ของผู้ชายคนนี้ร้องไห้ใจจะขาดครับ
แต่มันห่วงใส่พี่อยู่นะ โอ้ไม่เอาโอ้ อย่าทำอย่างนี้ไม่เอา อย่าล้อเล่นกับพี่ อย่าล้อเล่นกับพี่ได้ไหม ทุกคนร้องไห้คือ ช็อกและตกใจมากนะครับ
ปั๊มหัวใจนี่แปลว่ามันอาการหนักนะคะ
ก็ตอนขึ้นมาจากน้ำคือเขานิ่งแล้ว

ญาติญาติลูกพี่ลูกน้องปั๊มหัวใจกันแบบนี้

คุณแม่ก็คือคุณป้าที่ใส่แว่นคนนี้ร้องไห้

ทั้งคุณแม่แล้วก็ญาติญาติช่วยปั๊มหัวใจ

อายุสามสิบสามที่นอนนิ่งอยู่บนแคร่นั่นแหละครับ

คือในโหดเนี่ยเขาจมน้ำหมดสติที่สระน้ำข้างบ้าน

บึงนี้อยู่ในพื้นที่บ้านบุตำบลประสาท

เขาไม่อยากปล่อยให้เวลาผ่านไปแบบไร้ค่า

เจ้าหน้าที่ชุดสีส้มขึ้นมาปั๊บปั๊มต่อทันที
นี่ฮะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง

แล้วส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ

พี่วิไลเล่าให้ฟังว่าในโหดเป็นหลานของเธอ
แล้วหลานจะมาที่บ้านเป็นประจำ
กิจกรรมวันหยุดเขาก็จะหากิจกรรมทำ
ตกปลางมหอยอะไรแบบนี้
รอบนี้ก็ลงไปหวานแหในสระ

หวานแหเสร็จในโหดขอเล่นน้ำต่อ

หลังจากนั้นครับเธอก็มาหุงหาอาหารกัน

ต้มปลาเสร็จเรียบร้อยน้ำกำลังเดือดเสร็จแล้วครับ
เมนูนี้หันไปเรียกทุกคนให้ขึ้นมากินข้าว

แป๊บเดียวเสี้ยววินาทีครับญาติบอก
หายไปไหนแล้วอะ เมื่อกี้ยังเล่นน้ำอยู่เลยอะ อืม

ลงไปหาไม่ถึงห้านาทีนำตัวขึ้นมาจากน้ำได้
เหมือนกับหมดสติแล้วจมน้ำ

ไม่รู้ว่าวูบจากอากาศร้อนและหมดสติ

เพราะปกติในโหดว่ายน้ำเป็น

ที่สำคัญน้ำตรงนั้นไม่ได้ลึกมากแล้ว

ไม่ได้มิดหัวนะครับลองฟังฮะ
เขาว่าอยู่โหดขึ้นมาเพราะว่าพอแล้วเดี๋ยวค่อยมากินข้าว มาบอกครับครับเดี๋ยวไปขอเล่นน้ำก่อน พอหันไปไม่เห็นคนก็เลยพากันลงไปเลย
แป๊บเดียวเองก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ

คุณแม่ทันแม่ของในโหด
บอกว่าลูกชายก็จะมาหาญาติญาติอยู่เป็นประจำ

ไม่คิดเหมือนกันว่าจู่ลูกจะมาจมน้ำแบบนี้

แม่บอกว่าคือเริ่มเห็นว่ามือเขาเขียวตัวเขาเขียวแล้ว

คุณแม่บอกว่าคือเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็หวังว่าเดี๋ยวลูกจะฟื้นคืนสติกลับมา